Mission Delicious ภารกิจพิชิตความอร่อยกันค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ โอ้โห คุณผู้ชมคะไม่อยากจะเชื่อ เดาะบอลอยู่ทางนู้นค่ะ และคนที่จะมาล่าวัตถุดิบของเราในวันนี้จะเป็นใครนะคะ ตามแอมมาเลยค่ะ มา โอ้โห คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะ ว่าห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราเนี่ยได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์กับนักบอล
เบอร์หนึ่งของเมืองไทยที่ดังไกลไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ขอต้อนรับเลยดีกว่านะคะ นี่เขาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
こんにちは。
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเจชนาทิพย์แล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เจชนาทิพย์ครับนี่บิวจรุนวิทย์ครับผม

นี่บิวจรุนวิทย์ฮะอาจจะใส่เสื้อเหมือนเจชนาทิพย์

เดี๋ยวก่อนนะ ที่ไหน หยอกหยอกหยอกหยอกหยอกขอต้อนรับนะคะ
น้องบิวจรูญวิทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีครับพี่ไอครับ ต้องบอกเลยนะคะว่านอกจากเสียงร้องนะคะของเขา

เนี่ย อีกหนึ่งเรื่องที่บิวชอบมากๆนั่นคือ ผม
การเล่นกีฬา เล่น การเล่นกีฬาถูกต้องครับ
ทุกประเภทไหม ต้องบอกว่าจริงๆเล่นหลายประเภทตอน

ป๋อง ทรงพี่ตูนทรง พี่ ตูน ใช่แล้วก็แล้วเป็นกีฬาในร่มจะมีสนุกเกอร์ ทรงพี่ตูนทรงพี่ตูนเออ ทรงพี่ ตูนเออ เอาเป็นว่าเราก็ได้รู้จักน้องบิวนะคะใน
อีกมุมนึงไปแล้วแต่ว่าตอนนี้พี่มีภารกิจมาให้ทำเป็นภารกิจเครับผม

ตัวช่วยให้ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นพี่ว่า
กิจที่บิวจะต้องไขปริศนา
โดยที่พี่เนี่ยนะจะมีคำใบ้ให้
บิวนี่นะจะต้องขายออกมาเป็นตัวเลขสามหลักนะ
และมีโอกาสมาเปิดในกระเป๋าเนี่ยสามครั้ง
ถ้าเปิดสำเร็จบิวจะได้ตัวช่วยไปในภารกิจที่สอง

หลังจากปีที่แล้วไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลติดมือมาได้เลย

สำหรับครั้งแรกนะคะสาม สาม สาม

คว้าน้ำเหลวศูนย์ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์
และนี่นะคะก็คือตัวช่วยของเรา

และที่ที่เราจะไปนะนั่นก็คือ
ชุมชนบ้านราชนิยมจังหวัดนนทบุรี
ไปกันเลยดีกว่า
เดี๋ยววันนี้พี่จะขับรถให้นั่งเอง ไอ้
อัปเดตผลงานกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้เป็นไงบ้างดิว

ลองซองหน่อยได้ป่ะจะโดนมิกสิตจะโดนอะไรมั้ยเนี่ยคุณแข่งของคุณเนี่ยไงอ่ะไหนลอง
จะต้องทำยังไง ให้เธอสนใจ
จะต้องทำยังไงให้เธอซึ้งใจ
ประมาณนี้โอ้เท่มากเลยอ่ะยังไงก็ไปฟังกันนะคะจนใจจากน้องบิว

แล้วอีกหนึ่งเรื่องคุณ ได้ยินมาว่าคุณเนี่ยนะเคยเปิดร้านนมมาก่อน เป็นสายครับ อ่าแน่นอน ครับผม
หวานเหรอเนี่ย เอาจริงๆนะหน้าคุณอะไม่ได้ สายหวาน

ถ้าเป็นของหวานคุณคุณผ่านอยู่แล้วถูกไหม แล้วถ้าเป็น ของคาวอะ ผ่าน ผ่านก็ต้องอร่อยแหละชั่วโมงนั้นนะ อี ร่อยอร่อย อร่อย กินได้กินได้ นี่ล้างล้างมือจากวงการไปนานนะวงการอาหารนะ เอาด ๆ เพราะวันนี้ ภารกิจของคุณต้องทำอาหารนะ ล้างมือจากวงการอาหารมา
เป็นใจให้เขามากน้อยแค่ไหน ติดตามช่วงหน้าครับ